ยกเลิกยกเลิก ผู้พิการเสียหายปะ
โอ้โหพี่ผู้ชายคนนี้เคราะห์ดีมาก
คุณผู้ชมดูภาพสิครับ รถพุ่งลง
ตกลงไปในคลองริมถนนประดิษฐ์มนุธรรมฮะ
แล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บมากมายและแถมยังมีสติปีนขึ้นมาได้ด้วย
ยังปีนขึ้นมาได้ยังทุลักทุเลขนาดนี้นะครับ
เจ้าของรถเป็นพี่ผู้ชายอายุสักสี่สิบถึงห้าสิบปีได้
หน้าซีดเลยนะตอนพยายามตะเกียดตะกายออกมาจากรถนะครับ

คนขับเล่าบอกว่าเขาขับรถมาตามถนนประดิษฐ์มนุธรรม
ก่อนถึงจุดเกิดเหตุคาดว่า คือ มาเร็วแหละเขายอมรับ
ข้ามสะพานข้ามคลองได้รถมันเหินครับ
เหินแล้วเสียหลักไปเฉียวกับรถตู้
แล้วก็ตกลงไปในคลองครับพุ่งพลวดลงไปแบบนี้เลย

แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่ครับ
นอกจากนี้ยังพบว่าความเสียหายโดยรอบเนี่ย
ราวเหล็กกั้นริมคลองถูกรถชนฮะ
ถูกรถชนเสียหายกระเด็นตกลงไปในคลองสองอัน

พบรถตู้สีขาวจอดชิดเลนซ้าย
สภาพเนี่ยถูกชนฝั่งขวาเสียหายไป

จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ
คู่กรณีเฉียวชนกันก่อนหรือเปล่า

มาสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปนะครับ

ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็มีการเดินทางกันเยอะด้วยนะคะอีก